คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้หันไปไหนหันมาไหนก็

พูดดีนะเราอยู่ในรายการนะ
บ่นนะไม่ทุกคนทุกคนเขาก็บ่นกัน

เพื่อนดาราเขาก็บ่นเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ

ยังไงบ้างนะคะนี่อย่างสาวฮาค่ะซานินิพาพรนะคะ
โพสต์ภาพเอาไว้แบบหยิกแกมหยอกคุณผู้ชม
ด้วยคลิปวิดีโอเท่แบบนี้พร้อมก็บอกว่า

รู้แต่เติมเก้าห้าแบบวีพาวเวอร์นะ
รอดไปได้ละสี่สิบเก้านะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดแววก็ห้าสิบแล้วนะคุณผู้ชม
ก็เพิ่งรู้นะคะว่าเดี๋ยวนี้เขาอวดร่ำอวดรวยกันด้วยการเติมน้ำมันแล้วคุณผู้ชม
ไปดูต่อค่ะด้านหนุ่มสายฮา

โพสต์ภาพเท่ไว้แบบนี้แล้วบอกว่า

เพราะว่าน้ำมันมันแพง
อย่าให้พี่ไปไกลเลย

ไม่มีตังค์จะเติมน้ำมันแล้วจ้า

โพสต์ภาพอย่างหลอนนี้เอาไว้เลย

ขอพี่นาคติดรถไปด้วยคนได้ไหมโอ้โห

ภาพยนตร์กำลังจะฉายพี่นาคสาม

หลอนเอาเหมือนกันนะฮะถามขนาดนี้แล้วบอกเลยนะคะว่า

คือตอนนี้ค่ะหนุ่มแชมป์เขากำลังอยู่ในช่วงโปรโมท

มาต่อกันเลยค่ะที่รัศมีแขค่ะ

เมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งไปเติมน้ำมันมา

แพงน่าใจหายเดี๋ยวนี้เมืองไทยอะไรก็แพง ข้าวสารและน้ำตาลทรายของ
ของใช้แม้กระทั่งข้าวแกง ขูดเลือดจิบจิบแสบสัน ขูดเลือดจิบจิบแสบสันก็เพราะน้ำมันนั้นดันมาแพง อ้าวแพง

เดือนก่อนอุตส่าหอวดรวยด้วยการกินอะไรนะ
กะเพราหมูสับเดือนนี้ต้องกินอะไรอะ
น้ำมะนาวแล้วก็เติมน้ำมันเต็มถังเนี่ย

ถ้าใครไม่มีมะนาวลองดูใช้มะม่วงเปรี้ยวแทน

พี่นุ้ยสุจิลาค่ะมีหรือจะยอมพลาดคอนเทนต์นี้

ใจเลื่อน

ก็อย่ามาทำให้คิดไปไกล เพราะเธอเองก็รู้ใช่ไหม

ใจเหลือๆถ้าเธอยังคงเผื่อเอาไว้ เออเป็นยังไง หมดค่ะ ไม่เคยตกเทรนด์เขาบอก เพลงระดับตำนานนะ
เสียใจเหลือดรภู หลายคนอะบอกว่านี่หาเงินมาทั้งชีวิตเนี่ย
เพื่อเอามาเติมน้ำมันกับตรวจ เอ ที เค หาที่ซื้อที่ตรวจ เอ ที เค เขาว่า
อย่าพูดพูดแล้วเศร้าจะร้องไห้ จะร้องอีกแล้วจะร้องอีกแล้ว